มาถึงข่าวนี้แล้ว ผัวโหดจับเมียขังทุบทำร้าย ค่ะ
ไร้ปรานี ฝ่ายชายเป็นลูกตำรวจ จับแฟนขังไว้ในบ้าน ค่ะ อ่า
ขังไว้ในห้องเสร็จปั๊บทำร้ายเขาครับคุณผู้ชม
คนจะมาห้ามจะมาช่วยไม่เป็นผลครับ

อย่าค่ะสงสารคุณ
สงสารเขา เขาก็เหมือนแม่ อย่าของมันนะ เปิด
เฮ้ยมันอะไร

เมื่อกี้เสียงอะไรอะที่ได้ยินเสียงแรกคือ
เสียงร้องห้ามนัทอย่าทำน้องเขาลูก
น้องเขาก็เหมือนแม่ก็คือน้องก็เป็นผู้หญิงเหมือนแม่
เนี่ยพี่เบิร์ตแล้วเสียงเมื่อกี้มันเสียงเครื่องยนต์อะไรสักอย่าง
เสียงเครื่องตัดย่า เสียงเครื่องตัดย่าคือห้ามแล้วเอาไม่อยู่
เครื่องตัดย่าเนี่ยครับโอ้โหพยายามจะเอาเข้าไปทำร้ายเขา
โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชม นางสาวเอนะที่ติดอยู่ในนั้น
เป็นนามสมมุตินะอายุยี่สิบห้าปี พยายามร้องห้ามนะครับ
ในนัทนะครับไม่ให้โมโหทำร้ายเมียนะครับ
แล้วก็ปล่อยเมียออกมาจากห้องหลังจากนั้นนะครับ
ก็ยังทำร้ายต่อโอ้โหพ่อก็มาแม่ก็มาน้องชายก็มา
ของในนัทเนี่ยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง สุดท้ายครับสุดท้าย
นางสาวเอนะครับก็หลุดออกมาได้หลุดออกมาได้
วิ่งครับวิ่งไปหลบอีกห้องหนึ่งไอ้ในนัทเนี่ย
ก็เลยใช้เครื่องตัดย่าพยายามจะพังประตูเข้าไป
ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงแอนแอนแอนเมื่อกี้ นั่นแหละนี่เกิดขึ้นที่ไหน
โนนศิลาขอนแก่นครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นางสาวเอตอนนี้สภาพสะบักสะบอมครับแผลทั้งตัวนี่
ผู้สื่อข่าวเขี้ยวไปไปสัมภาษณ์นะครับนัทเล่าให้เขี้ยวฟังบอก
เนี่ยครับในนัทเนี่ยลองนึกนะ เอามือกำกุญแจ
มันโผล่มาหน่อยนึงอะแล้วต่อยนี่นี่เป็นแผลรอยรอยปลายกุญแจเนี่ย
โอ้ยทำไมทำอย่างนี้ ต่อยทั่วตัวเลยคุณผู้ชม
ผู้หญิงเลือดโชคเลยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
แล้วนางสาวเอเล่าบอกว่านะอยู่กับนัทมาแปดปีโอ้โห
คบกันมาตั้งแปดปีเธอถูกทำร้ายตลอดช้ำใจที่สุด
ช่วงไหนช่วงไหนช้ำใจที่สุด หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานัดไปมีนะครับฟ้า
ไปมีผู้หญิงชื่อฟ้าแล้วพาฟ้ามาอยู่ด้วย
อยู่แบบสามคนผัวเมียคือพยายามให้อยู่แบบสามคนผัวเมียให้ได้
หญิงสองชายหนึ่ง เธอรับไม่ได้อะดอมเธอรับไม่ได้ขอเลิกฮะนะครับ
แต่พอบอกเลิกนัดนัทไม่พอใจไปกระชากตัวจากร้านอาหารมา
ไปกระชากตัวจากร้านอาหารแล้วมาขังขังซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมแบบนี้ครับ
ในตอนนั้นเลยเพื่อนก็ช่วยแม่กับน้องก็ช่วยอยู่ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนูขอเลิกเขาแล้วเขาอาจจะไม่ยอมอะไรอย่างนี้มั้งคะแล้ว

เขาก็เลยแบบไม่รู้ว่า เลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
แต่ที่จริงแล้วมันมีคาราคาซังมาตั้งนานแล้ว

นัททำไงรู้ไหมนัททำดีครับ
ทำดีคือทำออกมานั่งคุยด้วย

ตำรวจกลับเอาใหม่อารวาสใหม่ล่าสุดครับล่าสุด
ยังขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนวนเวียนแถวบ้านนางสาวเอเขา

ตอนนี้กลัวแล้วแจ้งความแล้วด้วย

เพราะพ่อนัทเป็นตำรวจอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้กล่าวหานะ
ก็คือญาติของผู้หญิงเขาเขากลัวนะครับ
เนี่ยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับนักข่าวด้วย

แล้วก็ขอให้ยุติธรรมกับครอบครัวของฝ่ายหญิงด้วยครับ